ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในสารานะครับ
สาราที่วัดเก้าชั่งตำบลบ้านหม้ออำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีตีสามของเมื่อวานนี้
หลายคนเห็นภาพในสังคมออนไลน์นะครับ
อย่างเพจเฟซบุ๊คเจ๊ม้อยวีพลัสเอามาลงเอาไว้เนี่ย
บอกเนี่ยยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น เข้ามาขโมยเงินบริจาควัด ค่ะ
อาจเป็นเพราะการติดตั้งที่แน่นหนาจนดึงไม่ได้ หรือจะเพราะอะไร อืม
แล้วแต่วิจารณญาณ ค่ะบางคนก็บอกว่าหรือว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของที่วัดแห่งนี้
นี่ หรือเป็นความลี้ลับอะไรหรือเปล่า แล้วสาราแห่งนี้เนี่ย
สาราพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปฐุมมานะฮะชื่อสารานี่อยู่เห็นไหม
เป็นนาทีนะครับทุกผู้ชมครับเข้ามาตีสาม ค่ะ
ปิดบังมิดชิดหมดหมวกกันนกหมวกกันน็อกติดใบหน้า นานนะ นานนะ
นานนะ ทีแรกเอาผ้ามาคลุมก่อนเลยนะกะว่าจะยกไปเลย
ตอนหนีคงกะว่าไม่ให้ใครเห็นว่ายกอะไรไป สุดท้ายนะครับทุกผู้ชมครับ
ดึงไม่ขึ้นนะฮะ ดึงไม่ขึ้นนะฮะ จนโจรต้องยอมแพ้
ต้องยอมแพ้แบบไปดีกว่านี่เปิดยังไงก็เปิดไม่ขึ้น
ปกติเราจะเห็นแต่แบบเอาไม้อะไรสอดสอดแล้วเอาเงินไปใช่ไหม ใช่นี่ตั้งใจจะยกไปเลย
หรือไม่ก็ทุบแล้วเอาเงินไปนี่สุดท้ายก็เลยเอาเอาไปแต่ผ้ากลับไปเลย
แต่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ชัดเจนนะครับผู้ชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
สาราพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปฐุมมานะครับที่หน้าวัดเก้าชั่ง
ตำบลบ้านหม้ออำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีใช้เวลาอยู่สักนาทีกว่า
สุดท้ายยอมแพ้ฮะจากไป ค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับว่า
เกิดจากอะไรกันแน่ โดยอิทธิฤทธิปฏิหารบุญบารมีหรือว่าทางหลักวิทยาศาสตร์
เราไปที่วัดเก้าชั่งนะครับที่สาราพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปฐุมมาที่เกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับ นายชนะมินพันมณีเพชรเป็นผู้สร้างสาราแห่งนี้
เขาบอกว่าเขาเป็นคนสร้างสาราไว้ตอนนั้นโอ้หนี้สินเยอะนะ
ก็มาบนบานสารกล่าวตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้กับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปฐุมมา
บอกว่าถ้าหนี้สินหมดนะฮะสำหรับคุณคุณชนะมินนะฮะ
เป็นผู้หญิงนะคุณชนะมินเนี่ยบอกถ้าหนี้สินหมดนะ
หนี้ได้หมดจะมาสร้างสาราพ่อปู่แม่ย่า
เอาไว้ที่วัดเก้าชั่งที่สิงห์บุรี
สุดท้ายหนี้สินหมดจริงก็มาสร้างสาราเอาไว้
ส่วนเรื่องของตู้บริจาคที่สาราแห่งนี้นะครับ
คุณชนะมินบอกว่าสร้างตั้งแต่แรก
และได้ยึดเหล็กติดเอาไว้กับพื้น
เหล็กเอาไว้เลยนะครับติดเอาไว้กับพื้น
แล้วติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วย
ขโมยก็เลยเอาไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าได้ติดน็อตเหล็กแบบยึดเอาไว้กับพื้นเลย
นี่นะฮะ สุดท้ายเนี่ยเธอก็ฝากบอกว่า
คนที่ตั้งใจมาขโมยตู้บริจาคเนี่ย
ดูแล้วลักษณะน่าจะเป็นวัยรุ่นนะ
ถ้าติดขัดเรื่องเงินมีปัญหาเนี่ย

คือเงินในตู้บริจาคก็มีไม่กี่พันหรอก

ซื้อพวกทูบเทียนไม่ขีดดอกไม้
เอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมที่มาทำบุญ

นี่อยากให้โอกาสไม่อยากแจ้งความ

โอกาสในการที่เราสามารถ ชำระหนี้สินทั้งหมดที่เราเป็นได้
เราก็จะมาสร้างศาลแห่งนี้ไว้เป็นศาลขององค์พ่อปู่แม่ย่า
และที่มาเนี่ยของของเรื่องราวที่ว่า
จะมีคนนะคะที่เขาอยากจะมาขโมยของ

เนี่ยค่ะ ลูกแก้วเนี่ยค่ะ เคยจะมีอ่าโดนขโมยไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ

ลูกเนี้ยค่ะคือเขาถูกขโมยไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย
แล้วทีนี้พอเรารู้เพราะว่าเราเป็นคนที่สร้างและทำตรงนี้ใช่ไหมคะ

เห็นค่ะมีรายละเอียดมีวีดีโอมีบันทึกหมดนะคะ
ก็คือเราอธิษฐานจิตกับปู่ไปว่า
ถ้ามีเหตุมีปัจจัยแล้วลูกแก้วจะได้กลับมา

โดนจิตโดนใจให้เขาเอามาคืน

ตรงนี้ให้เขาได้เห็นให้เขาได้บูชา

ตัวเองก็คือถ่ายรูปรายละเอียด

แล้วเขาก็เอาลูกแก้วมาคืน
ข้างหลังของคุณชนะมิน

อย่างน้อยเอาผิดทางกฎหมายอะไรไม่ได้
เพราะไม่แจ้งความเนี่ยให้มันหลังยอกหลังเคล็ดก็ยังดี
ให้แบบกระดูกสันหลังแบบอักเสบไปเลย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้แบบนั้นก็ได้